กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
ค่ะข่าวนี้เนี่ยคุณผู้ชมเราเคยนำเสนอไปแล้ว
เรื่องราวของคุณยายหรือคุณป้านะที่ทำกายศาสตร์เยอะ
เพราะมีคนมาสั่งทำสองตันก็คือ สองพัน กิโลกรัม

มีความตั้งใจในการทำกระยาศาสตร์พร้อมที่จะส่งลูกค้า
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วบรรจุถุงเรียบร้อยแล้ว

ใช่ค่ะแล้วก็ลงทุนไปหกแสนเจ็ดแสนไปกู้หนี้นอกระบบมา
ทีนี้พอกายศาสตร์มันเหลือข่าวมันแชร์ไปในโลกโซเชียล
กายศาสตร์คนมาอุดหนุนเยอะนะ
ค่อยอุดหนุนจนเหลือห้าร้อยกิโลกรัม
เหลือ๑๘๐กิโลกรัมจนมาเหลือ๑๕๐กิโลกรัม

แล้วสุดท้ายเนี่ยมีเน็ตไอดอลมาเหมาไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็คือเจ๊หนึ่งบางปูนั่นเองนะคะ

ลูกของคุณป้าเนี่ยเขาเป็นคนเอามาโพสต์ไว้

พอเจ๊หนึ่งบางปูหรือว่านางสาววรัชยากรอ่อนธรรมอายุ สามสิบสี่ ปี
ที่เป็นเน็ตไอดอลเขารู้จักกันในแวดวงความงามเนี่ย

ในเรื่องของแวดวงความงามเรื่องของใจบุญ
แล้วก็เรื่องของโอ้แต่ก่อนเป็นแม่ค้ายำแหนมธรรมดาธรรมดาเอง
แต่ว่าอยู่ก็พลิกชีวิตมาเป็นเจ้าของโรงงานร้อยล้าน
นี่คือเจ๊หนึ่งบางปูเป็นเศรษฐินีเลยนะ
ใช่ค่ะพอเจ๊หนึ่งบางปูรู้แล้วก็ติดต่อหาน้องแป้งเลย
ลูกสาวของคุณป้าเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเหมาหมดเลยทั้ง๑๕๐กิโลกรัม
เพราะว่าเมื่อก่อนฉันเคยยากจนมาก่อน
ใช่ฮะแล้วก็สู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็ก
ก็อย่างที่บอกเป็นแค่แม่ค้ายำแหนมแล้วเธอก็ยังเด็กอยู่เลยนะ

จริงแล้ว สามสิบ กว่า แต่คนก็เรียกเจ๊เจ๊เจ๊แล้ว

ใช่ค่ะเจ๊หนึ่งบางปูบอกด้วยนะบอกว่า
ตอนเด็กคุณยายเคยทำกายสารให้กิน
เคยเห็นกระบวนการผลิตรู้เลยว่ามันยากลำบากขนาดไหน
กว่าจะได้กายศาสตร์ที่อร้อยสักกิโลนึงเนี่ย

ทีนี้ตอนนี้เจ๊หนึ่งบอกเลยนะคะ
ไม่ได้ต้องการเกาะกระแสไม่ได้มีเจตนาแอบแฝง

กิโลกรัมที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเหมาหมดเลยนะป้านีต

เสร็จแล้วก็ป้าก็บอกด้วยนะว่าจากเดิมขายกิโลละร้อยใช่ไหม
อะให้เป็นราคาต่ำกว่าทุนเลยกิโลละแปดสิบทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน
เจ๊หนึ่งก็เลยบอกว่าเดี๋ยวช่วยเอง
แล้วหลังจากนี้เนี่ยนะคะเจ๊หนึ่งบางปูบอกว่า
มีแผนที่จะช่วยต่อยอดให้กับครอบครัวน้องแป้งแล้วก็ญาติญาติด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวจะรับซื้อกายศาสตร์ที่ผลิตใหม่
ในสูตรที่เข้มข้นหวานมันอร่อยยิ่งขึ้น
เอาไปบรรจุลงแพ็คเกจจิ้งทำแพ็คเกจให้สวยงาม

เขาบอกว่าคือจริงแล้วครอบครัวนี้
หลังจากที่ไปกู้หนี้ยืมสินมาเจ็ดแสนบาทใช่ไหม
เอามาลงทุนซื้ออะไรบ้างคุณซื้ออุปกรณ์ต่างเนี่ยนะฮะ
มาทิ้งไว้อยู่แล้วมะพงมะพร้าวก็ยังเหลือ
ทีนี้อุปกรณ์ต่างมันจะต่อยอดอาชีพได้
ครอบครัวที่เดือดร้อนตอนแรกเขาก็เลยกะว่าจะทำเป็นอาชีพเสริมซะเลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เราฟังเสียงเจ๊หนึ่งบางปู
คนใจบุญที่ช่วยเหลือหน่อยค่ะ
เหลือถึงหนึ่งประมาณร้อยห้าสิบโล พอคุณยายก็
พอหนึ่งสืบไปสืบมาแล้วคือหนึ่งเขาไม่รู้เนาะว่า

ไหมคะแล้วสามหมื่นกว่าบาทแล้วมันจะพอใช้หนี้ได้ยังไง
บอกคือจริงฟืนมันเหลือมะพร้าวเหลือ
หนึ่งก็เลยคิดอะไรไม่ออกก็นั่งนิ่งอยู่ไป
มีงานทำที่ระยะยาวเพราะว่าถ้าเกิดช่วยตอนนี้ค่ะ
อย่างที่ทุกคนรู้คือกระแสอาจจะแบบ
ไม่ได้อยู่กับเรายาวมากจะอยู่กับเราช่วงนึง
พอกระแสหมด คุณยายก็อาจจะอยู่กับหนี้สินต่อ
หนึ่งก็เลยคิดว่าเดี๋ยวหนึ่งลองช่วยดู

หนึ่งคุณยายตั้งใจกวนกายศาสตร์
ส่วนหนึ่งตั้งใจขาย ลูกค้าได้ของกินที่อร่อย

นี่ไงเจ๊หนึ่งบางปูคอนเฟิร์มว่าอร่อย
ซึ่งทางด้านคุณยายหรือว่าคุณป้าปานีต
ก็บอกว่าขอบคุณผู้ใจบุญทุกคนที่ช่วยเหลือ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ที่ขายไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เงินทุนเต็มจำนวนนะ

แล้วก็ถามต่อด้วยว่าเอ๊ะเราจะต่อยอดยังไง
ซึ่งทางด้านคุณป้าก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำธุรกิจออนไลน์

คุยกับครอบครัวแล้วเห็นว่าเออมีเจตนาดี

ให้ทำอีกพันกิโลกรัมอีกตันนึง
แต่รอบนี้ไม่เหมือนรอบที่แล้วแล้วนะ

สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ค่ะ จ่ายเงินก่อน
และถ้าเกิดว่าขายดีติดตลาดในสามเดือนนี้เนี่ยนะ

แล้วก็จะทำเป็นอาชีพหลักในครอบครัวด้วย